คุณผู้ชมคะล่าสุดแจ้งมาแล้วนะคะ
เครื่องบินที่นำคนไทยในล็อตที่สองตอนนี้เนี่ยได้ ลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว
ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นเที่ยวบินที่สอง
กระทรวงการต่างประเทศได้ประสานช่วยเหลือแล้วก็นำแรงงานไทยสิบเก้าคน
นะคะเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยสายการบินประจำชาตินะคะของอิสราเอลนะคะ
เที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดห้า ซึ่งเที่ยวบินนี้เนี่ยออกเดินทางจากกรุงเทลอาวีฟตอนตีสี่ครึ่ง
ตามเวลาท้องถิ่นนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเพิ่งลงจอดเมื่อกี้นี่เอง นะคะ ครับ อืมนะครับ
เดี๋ยวเรามีผู้สื่อข่าวนะนะครับ ให้ดูบรรยากาศภาพคุณผู้ชมมีผู้สื่อข่าวอยู่นะครับ
เดี๋ยวไปติดตามการรายงานนะครับจากทางผู้สื่อข่าวของเราครับ
ที่สองที่ทางการไทยให้ความช่วยเหลือในการเดินทางกลับประเทศนั้นถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันขั้นตอนต่างนั้นก็จะเร่งรัดแล้วก็รวดเร็วกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ที่ทางด้านของเครื่องบินที่นำเอาแรงงานไทยกลับมาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็จะเป็นภาพของคนไทยสิบเก้าคน
ที่เดินทางมาด้วยสายการบินแห่งชาติแห่งอิสราเอลเที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์ แป
ซึ่งเดินทางออกจากกรุงเทลอาวีประเทศอิสราเอลตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้
แล้วก็ถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยเป็นการช่วยเหลือแรงงานไทยของทางการไทยล็อตที่สองนะคะคุณผู้ชม
กรณีที่ได้รับผลกระทบจากสงครามจากความไม่สงบระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสค่ะ
โดยในขั้นตอนการต้อนรับแรงงานไทยกลับจากประเทศอิสราเอลในวันนี้จะรวบรัดแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
ก็คือหลังจากที่แรงงานไทยลงเครื่องที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว
ขั้นตอนทุกอย่างจะดำเนินการแล้วเสร็จ
ทั้งขั้นตอนการซักประวัติ การคัดกรองโรค การตรวจสุขภาพจิต การยื่นเอกสาร
เพื่อรับความช่วยเหลือจากกองทุนช่วยเหลือแรงงานที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ
ก่อนที่แรงงานทุกคนนั้นจะเดินออกมาด้านนอกนะคะ
และหากว่าไม่มีแรงงานไทยคนใดที่ต้องถูกกักโรคนั้น
ก็จะให้เดินทางกลับภูมิลำเนาไปพร้อมกับญาติญาติได้เลยค่ะ
อย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
มีแรงงานไทยจำนวนกว่า ยี่สิบ คนค่ะคุณผู้ชม
ที่ตัดสินใจซื้อตัวเครื่องบินและเดินทางกลับมาด้วยตัวเอง
โดยพวกเขาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์ประทะกันทั้งสองฝ่าย
ครอบครัวต่างห่วงใยและบอกให้เดินทางกลับบ้าน
ส่วนจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกหรือไม่นั้น
จะต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดิฉันได้พูดคุยกับนายนันทชัยทองคำ
อายุสามสิบสองปีชาวจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเดินทางกลับจากประเทศอิสราเอลพร้อมด้วยกระเป๋าใบใหญ่สองใบด้วยกันค่ะ
นายนัทชัยเนี่ยบอกว่าทำงานอยู่ที่อิสราเอลมาประมาณสี่ปี
รับว่ามีเหตุประทะทั้งสองฝ่ายอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งเป็นการโจมตีทางอากาศแล้วก็ทางอิสราเอล

แต่ว่าครั้งนี้ผู้ลุกรานใช้กองกำลังภาคพื้นดิน
นั่งรถกระบะเข้ามาแล้วก็ใช้เครื่องร่อนบินมาบนท้องฟ้า
จากนั้นก็ใช้ปืนกราดยิงโดยที่ไม่เลือกว่าเป็นสัญชาติใด
แล้วก็ที่แคมป์ของคุณนันทชัยนั้นนะคะ
ก็มีคนไทยทำงานอยู่ด้วยกันอีกเจ็ดคน
ที่ยังไม่ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านและรอดูสถานการณ์
โดยยอมรับนะคะว่าแม้จะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรง
แต่ว่านายจ้างยังคงให้ทำงานตามปกติ
ทั้งที่พื้นที่ทำงานนั้นอยู่ห่างจากจุดประทะไม่ถึงสิบกิโลเมตร

ส่วนตัวของนายนันทชัยเชื่อว่าคนไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอล
จะเสียชีวิตมากกว่าที่เป็นข่าวหรือไม่
เพราะว่าแต่ละแคมป์นั้นมีคนไทยอยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ
ไปฟังเสียงของคุณนันทชัยค่ะ
ไม่กลับแล้วครับ ครับผมไม่กลับแล้วอันนี้ก็เบิกมาเองเนี่ย ค่าตั๋วก็เอาการอยู่ สี่หมื่นสองบ้าน สี่หมื่นสอง ตัดสินใจเลย เท่าไหร่ เอาแล้วอย่างหลายๆครอบครัวเขาบอกว่าเขายังมีหนี้สินนะเขายังกลับมาไม่ได้ยัง กลับมาไม่ได้ครับก็ เป็นกำลังใจให้เขาครับก็อดทนสู้ๆเพราะว่า ภาระคนเรานะภาระของเรามัน ไม่เท่ากัน
วันเดียวกันนี้ก็ยังมีแรงงานไทยอีกบางส่วนที่ยอมซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับมาด้วยตัวเอง
เช่นแรงงานไทยสามคนนี้ที่เป็นชาวจังหวัดเชียงราย เดินทางกลับจากอิสราเอลโดยซื้อตั๋วเครื่องบิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
ออกจากอิสราเอลตั้งแต่เมื่อวานนี้มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิช่วงบ่ายนะคะ
บอกว่าจำเป็นต้องหนีตายกลับมาเพราะว่าอยู่ที่นั่นก็จะถูกนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงาน
ทั้งที่สถานการณ์นั้นยังมีแนวโน้มเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ
ที่ทางการไทยนั้นให้ความช่วยเหลือแรงงาน
ที่เดินทางกลับด้วยตัวเองด้วยการสามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายต่างได้
ก็จะเห็นว่ามีสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะ
ที่ยังคงมาปักหลักในการติดตามรายงานสถานการณ์อยู่ในขณะนี้
ซึ่งจะมีการแถลงข่าวโดยกระทรวงการต่างประเทศ
แต่ว่าขั้นตอนต่างอย่างที่บอกไป
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจะรวบรัดแล้วก็รวดเร็ว
โดยจะมีคนของกระทรวงการต่างประเทศ
เข้ามาแถลงข่าวร่วมกับแรงงานบางคน
ขณะที่แรงงานส่วนใหญ่เมื่อเดินทางกลับถึงประเทศไทย

ก็สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาพร้อมกับญาติได้เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ